เขารักกัน อย่างเงี้ย เออ ใครอะใครอะ

เออไม่ใช่อะไรนะคะล่าสุดเนี่ย

อี พี นี้แหมเห็นทั้งแบบความหวานนะ
มันมีสายตาที่ทั้งคู่มองกัน

แต่ให้ดิฉันให้ดูสายตาของแต้วนัทพร

เออนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ย เขินมาก

มันเป็นยังไง เออนะคะฝ่าย เป็นอย่างนี้แหละ
คูออกต่อหน้าก็เขาแบบนิ่ง

ส่วนค่าตัวหนุ่มในคลิปนี้จ่ายเป็นอะไร

เขินเนี่ยเขิน 君の虜になってしまえばきっと。 ก็มันแบบไม่รู้เราเราทำตัวไม่ค่อยถูกอะไร

เราเป็นเรามากกว่าที่แบบเก็บทรงไม่ค่อยได้ เก็บทรงไม่
ค่อยได้ เก็บทรงไม่ค่อยได้ ค่ะครับ

พอโถเอ้ยค่าตัวก็เป็นหัวใจดวงน้อยๆนี่แหละจ้ะ

แต่เมื่อถามถึงเพื่อนซีล่ะเต้ยจรินพรเป็นยังไงบ้าง
คือสองสามวันที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะคืออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
คือเขามีข่าวว่ามีหนุ่มรู้ใจคนใหม่แล้วนะ
แล้วมีคนเปิดวาร์ฟแล้วด้วยนะคะของสาวเต้ยจรินพรนี่แหละ
ดีกรีไม่ธรรมดาเป็นผู้กำกับแล้วก็นักกีฬาฮอกกี้เออนะคะ
งานนี้สาวแต้วก็ขอแซวเพื่อนผ่านสื่อละกันว่า
ความรักครั้งนี้ของเพื่อนเนี่ยสวยงามแน่นอนนะคะ
ดูจากภาพไอจีแฮปปี้สุดนะคะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวตั้งใจรอเลยนะคะเดี๋ยวพี่สื่อมวลชนเนี่ย

ถามว่าอยากรู้ไหมตั้งแต่ยังไม่อยากรู้ก็อยากรู้อะไรอย่างนี้
พอรู้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็แบบไม่ได้อยากออกมาพูดอะไรเยอะอะไรอย่างนี้
อยากให้แบบเป็นทางเขาแบบได้กำหนดชีวิตเขาเอง
ว่าเขาอยากจะออกมาพูดอะไรมากน้อยแค่ไหนตอนไหนอะไรอย่างนี้
เราคิดว่าเรารู้มากแต่เราว่าเราน่าจะรู้น้อย
เขาก็ดูแฮปปี้นะจากสื่อโซเชียล
ก็จริงๆก็ดูตามโอกาสอะค่ะเพราะต่างคนก็ต่างยุ่งเนอะถ้าถ้า
มีให้เห็นก็ตามนั้นค่ะ นี่ไงเออนะคะ
เรื่องความรักของเพื่อนเนี่ยบางทีก็พูดได้ไม่เต็มปากเดี๋ยวกลับมานะคะได้ข่าวว่า
แต้วเขาเออไม่ใช่ เต้ยกลับมาแล้วจากอิตาลีใช่ไหม เต้ยกลับมาแล้ว เดี๋ยวมีอีวงอีเวนต์เดี๋ยวได้สัมภาษณ์แน่นอนค่ะ